คุณแม่สุดแซ่บกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
ล่าสุดเปิดเผยรอยสักอีกแล้วนะคะ

ศักดิ์ก็เพื่อลูกสาวตัวน้อยน้องเป่านะคะ

ท้ายทอยที่ตอนนี้ถูกถมจนเต็มแล้ว

พาคุณผู้ชมไปไขข้อข้องใจพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณแม่สุดแซ่บกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เผยภาพรอยสักกลางหลัง ซึ่งเป็นภาพชายหญิงยืนมองดวงดาวบนท้องฟ้า บนอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ หลังลงทุนยอมเจ็บอีกครั้ง เพื่อเก็บความประทับใจนี้ไว้เพื่อน้องเป่าเปาลูกสาววัยห้าเดือนของเธอ พร้อมอธิบายว่าลายสักนี้มีความหมาย
ถึงชายหญิงคู่หนึ่งที่เฝ้ารอคนบนฟ้ามาเกิด
เหมือนตอนที่เธอตั้งท้องได้แต่ยืนมองท้องฟ้า

ผู้เป็นที่รักพร้อมลงท้าย

ก่อนจะโชว์ความหวานด้วยภาพสักแหวนแต่งงาน
ระบุวันที่ หก เดือน สาม ปี สองพัน

เพราะความรักของเธอจะอยู่ในใจฉันตลอดไป

ที่เธอเพิ่งจะลงสีเพิ่มให้เต็มมาหมาด

ได้ซึ้งใจกับความรักที่เธอมีต่อสามี

ช่วงที่โสดเคยสักรูปหัวใจนี้ไว้

ถ้าแต่งงานแล้วจะมาถมสีให้เต็มรูปหัวใจ

หัวใจไม่ว่างอีกต่อไปแล้ว

เกี่ยวกับรอยสักรูปหัวใจนี้ว่า
เคยถามภรรยาตั้งแต่สมัยรู้จักกันแรก

ถมสีต่อเมื่อเจอคนรักและแต่งงานแล้ว
ซึ่งขณะนั้นบี้เองก็แอบคิดว่า

และในวันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดี
ที่ได้พากุ๊บกิ๊บมาถมสีรูปหัวใจจนเต็ม

พร้อมกับชื่นชมในความรักที่ทั้งคู่

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ได้ข่าวว่าลูกหนึ่งแล้วนะ
แต่ความหวานเนี่ยไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยนะ

คุณจะลองศักดิ์บ้างไหมสักเป็นรูปหัวใจไว้ครึ่งดวง
แล้วก็จะรอใครสักคนมาเติมอีกครึ่งดวง
แล้วเก้าสิบปีมันจะมีไหมล่ะอีกครึ่งดวง

เหมือนแบบว่าชีวิตคู่ของเขาเป็นสตอรี่ไปเลย
มันเติมมันถูกเติมเต็มแล้วตอนนี้เนาะ

เอาง่ายบอกตรงเลยว่าอิจฉาหนักมาก